คือเรื่องนี้เนี่ยคนให้ความสนใจกันเยอะมาก
ทุกวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคือหลายคนนอนไม่หลับติดตามแต่ข่าวคุณตังโม
ออกไปทำงานออกไปเรียนออกไปเจอเพื่อนก็คุยกันแต่เรื่องนี้
บางคนดูจะรู้สึกว่าโอ้โหเศร้าตามไปด้วยกับการเสียชีวิต
บางคนดูกับเพื่อนถึงขั้นทะเลาะกันถกเถียงกันเรื่องของคดีว่ามันควรจะเป็นแบบไหนยังไง

ล่าสุดค่ะผู้หญิงคนนึงเธอก็อดรนทนไม่ได้เหมือนกันที่มันไม่มีความคืบหน้าเลยคดีอะ

รองผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรี

ความคืบหน้าอยู่ไหนทำไมไม่มี

ถามแบบดุเดือดอยู่สิบหกนาที

ก็ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน

ก็ผมก็สืบแล้วไง สืบอะไร แล้วไปหาพยาน

ฉันก็บอกว่าฉันเป็นคนอ๋อ แน่จริงคุณเข้ามา คุณอย่ามาเก๋ามากนัก

แต่ความจริงยาวสิบหกนาที

พันธ์ตำรวจโทวรทัศน์วัฒนาชัยนนท์นะคะ

สาวปริศนาคนนี้ไม่ได้โทรมาแค่ครั้งเดียวนะ

จากการฟังใช้น้ำเสียงและถ้อยคำ
ไม่ค่อยสุภาพครับตำรวจเขาก็เลยวาง

ของคลิปนี้ค่ะ อ่า

ตอนนี้รวมตัวกันนะฮะรวมกลุ่มกันนะครับ
มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ
อุบัติเหตุหรืออะไรยังไงค่ะนะฮะโดยกลุ่มแฟนคลับคุณแตงโมได้รวมตัวกัน
แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มไลน์ขึ้นมาในตอนนี้นี่นะครับใช้ชื่อว่าประท้วงความยุติธรรมคดีแตงโม
โดยขณะนี้มีสมาชิกเข้าไปร่วมเนี่ยประมาณ สี่พันเก้าร้อย กว่าคนแล้วนะครับ
เกือบห้าพันคน ต่างคนที่เข้าไปพูดคุยกันก็เป็นเรื่องราวของ
คดีคุณแตงโมนั่นแหละเราได้คุยกับบุคคลคนหนึ่งเขาเป็น
แฟนคลับของคุณตังโมนะฮะสมมุติว่าชื่อคุณวากันแล้ว
กันนะคุณวาเนี่ยบอกว่าจุดประสงค์ของการมารวมกลุ่มกันนะเป็น
กรุ๊ปไลน์ตรงนี้นะครับ ก็เนื่องจากเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโม
เป็นคดีฆาตกรรมอย่างแน่นอน เพราะดูจากหลักฐานต่างๆที่ชาวเน็ตเนี่ยช่วยกันหามาเนี่ย
การจับผิดภาพต่างกล้องวงจรปิดต่าง มันเป็นการฆาตกรรม
ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาชนะสูตรศพคุณแตงโมอีกครั้งหนึ่ง
และต้องการให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เป็นคนผ่าด้วย
จะได้ไขข้อข้องใจ ตอนนี้รวมตัวกันเป็นกลุ่มรายนะ
เป็นกลุ่มไลน์นะฮะกลุ่มแฟนคลับคุณแตงโม
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เก้านาฬิกา กลุ่มแฟนคลับคุณตังโม
จะรวมตัวกันสวมเสื้อสีดำแล้วไปที่สพเมืองนนทบุรี
ไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโม
ด้วยหลักฐานต่างๆที่สื่อโซเชียลต่างๆแล้วก็
เขา เสาะหาเอง หาข้อมูลหาหลักฐานเอง ครับ
เอาออกมาเผยแพร่ให้ทุกคน ได้รู้ให้ทุกคนได้เห็น
ซึ่งมันขัดแย้งกับที่ตำรวจได้รับข้อมูลว่า

ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีการถูกทำร้ายก่อน
ที่จะน้องแตงโมจะตกลงตกลงไปจากเรือ
แน่นอน ผมเชื่อมั่นครับ
แล้วก็แพ้ใช่ครับผมแต่
แต่แล้วก็แผลเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเกิดจากใบพัดเรือครับ
ก็ที่รู้ๆกันอยู่เด็กปหนึ่งปสองยังรู้เลยครับว่า
แผลที่เกิดจากใบพัดเรือเป็นยังไงผมอยากให้มีการชันสูตรศพอีกรอบ
พลิกชันสูตรอีกรอบ คนที่ผมอยากให้มาช่วยเนี่ย
ผมอยากให้คุณหมอพรทิพย์ครับ อ่า นี่นะฮะ
พรุ่งนี้เขาจะไปที่สพเมืองนนท์นะครับ ค่ะ
นี่คุณวาเขาบอกเราเขาบอกว่านี่เขาก็คุยคุยกันอยู่
เขาก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยเหมือนกัน อ๋อเหรอคะ?
แต่ก็อยากออกมาเรียกร้องออกมารวมตัวเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม